เพื่อประกาศเรื่องการคว้าตัวเดียโกหลุยซานโต
ยอดดาวยิงชาวบราซิลจากบุรีรัมยูเนเต็ด

หลังจากมีข่าวมาตลอดในช่วงหลังนะครับ
และในงานเขาดาวน์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสโมสรบุรีรัมย์
เดียโก้ก็ไม่ได้ไปร่วมงานด้วย
โดยรายงานระบุว่าค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาท
แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันจากบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ

ลงเล่นในทุกรายการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัด

ไทยแลนด์แชมเปียนครับหรือว่าถ้วยกอนะครับสองสมัย
แม่โขงคลับ สอง สมัย และโตโยต้าพรีเมียร์คัพอีก หนึ่ง สมัย

ชุดเตรียมสู้ศึกเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ครับ

หลังเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่แพ้โอมานศูนย์ต่อสองเมื่อวานนี้
โดยเจ้าแคมป์บอกว่าแม้ผลการแข่งขันจะออกมาไม่เป็นใจ

ทั้งเกมลุกเกมรับความสัมพันธ์ในทีม
กลุ่มผู้เล่นชุดเก่าและชุดใหม่ที่เข้ามาเติมเต็ม
รวมถึงได้เรียนรู้จุดบกพร่องที่ยังมีอยู่นะครับ

เพื่อแก้ไขให้ผิดพลาดน้อยที่สุดในการแข่งขันจริง
พร้อมยืนยันว่ายังไม่เสียความมั่นใจ

ก็เป็นหนึ่งในชาติที่มีศักยภาพด้านฟุตบอลครับ
โปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับในเอเชียนคลับ
นัดแรกเจอกับอินเดีย หก มกราคมนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง
ที่สองเจอกับบาเลนสิบมกราคมเวลาหกโมงเย็นนะครับ
วันที่ สิบสี่ มกราคมลงเตะดึกหน่อยนะครับ ห้าทุ่มครับ